สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกัน
ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายพื้นที่ฝนลดลงไป
หลายพื้นที่ฝนยังคงตกต่อเนื่อง
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
หลายอย่างเกิดขึ้นกับเมืองไหนของเรา
ไม่ว่าจะเป็นลมหนาวที่กำลังจะแผลลงมา
บริเวณทางตอนบนฝนที่จะเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่
รวมถึงพายุหนึ่งลูกครับที่มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
อย่างแรกไปดูภาพถ่ายดาวเทียมกันก่อนนะครับ
ซึ่งเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวณขณะนี้
โดยดูที่เมืองไทยของเราจะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่
อยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนแล้วก็ไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่าง
อาจจะมีเยอะหน่อยนะครับแถวบริเวณทางตอนกลาง
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนี้ในระยะนี้
ชั่วโมงนี้อาจจะมีฝนโปรยปลายลงมาได้นะครับ
ภาพรวมการคำนวณลักษณะอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
พบว่าเมื่อวานนี้ต่อเนื่องจนถึงวันนี้นะครับ
ลักษณะการตกของฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงตกอยู่บริเวณพื้นที่
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เพราะว่าร่องฝนนั้นยังคงพาดผ่านบริเวณดังกล่าวอยู่
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
ตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปด

ร่องฝนหรือว่าบริเวณที่มีฝนตกชุกสีฟ้าที่เห็นอยู่ณขณะนี้
จะมีการเลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
นั่นก็หมายความว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าวพื้นที่ดังกล่าว
อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตกชุกที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่าหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญจากบริเวณทางตอนบน
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตแถบสีฟ้าที่อยู่ด้านบนนะครับ

เริ่มมีการย้อยลงมาทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง

จนถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ถ้าหากสีฟ้านี้แผ่มาถึงเมืองไทยของเราก็จะทำให้
ตามยอดดอยยอดภูนั้นเกิดปรากฏการณ์

แต่ว่าเบื้องต้นนี้คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนเท่านั้น
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ตามยอดดอยยอดภูมีอากาศเย็นลงนะครับ
ส่วนชาวกรุงก็จะได้สัมผัสกับลมหนาวในช่วงเช้าตีห้าหกโมง
ก็จะได้มีลมเย็นพัดผ่านกันมาบ้างนะครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือทำให้ฝนตกหนักแน่นอน
แล้วก็ฝนที่ตกมานั้นก็จะเป็นฝนฟ้าขนอง
ที่จะทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่นะครับ

วันนี้ฝนอาจจะยังไม่ตกเยอะมากนักนะครับ
อย่างที่บอกส่วนใหญ่นั้นเน้นบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

พบว่าฝนนั้นก็จะมีโอกาสตกบ้างเล็กน้อยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นจุดบริเวณตอนกลางของประเทศ
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

แต่ถ้าหากเราคำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ

โดยถ้าหากเราดูจากปริมาณน้ำฝนสะสม

เพราะว่าพื้นที่สีเขียวนั้นยังคงบางตานะครับ
แต่ถ้าหากคำนวณต่อไปจนถึงวันพุธเนี่ยนะครับ
จะพบว่าพื้นที่สีเขียวนั้นค่อนข้างหนาแน่น
บริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวต้องระวังกันหน่อยนะครับ
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้กรุงเทพมหานคร
โอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ

จากการคำนวณจากทีมข่าวพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พบว่าช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดในวันนี้เนี่ยนะครับ
อยู่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ
ช่วงเวลาดังกล่าวใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนกันด้วย
ทีนี้เรามาดูสถานการณ์พายุกันบ้างนะครับ
ตอนนี้พายุหนึ่งลูกที่น่าจับตามองก็คือพายุชะบานะครับ
ขณะนี้เองกำลังเคลื่อนตัวอยู่กลางทะเล
ล่าสุดตอนนี้จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
ความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

มีผลแน่นอนนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นไปเกาหลีในช่วงกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่เฉียดบริเวณทางตอนล่างของเกาหลีนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็จะเคลื่อนที่แบบนี้ครอบคลุมหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่าง
แน่นอนครับก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเจอฝนตกหนักตกชุก
รวมไปถึงอาจจะมีภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
นอกจากนี้เองนะครับใกล้เมืองไทยของเราในช่วงกลางสัปดาห์นี้
คาดการณ์ว่าจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ตอนบนนะครับ
หลังจากนั้นจะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก
สุดสัปดาห์นี้มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็น
พายุหมุนเข็นร้อนลูกต่อไปได้นะครับ
พายุลูกนี้จะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน
ส่งผลต่อประเทศไทยของเราหรือไม่

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ